เป็นเหตุที่ทหารผ่านศึกวัยหกสิบปี
ท่านพิการขาขาดเพราะว่ารับใช้ชาติ
ปรากฏว่าถูกคนร้ายใช้มีดฟันจนเสียชีวิต

คิดสาเหตุได้สาเหตุเดียว

เรื่องของแมวของเราแมวที่บ้านเรา

อาจจะทำให้เขาไม่พอใจ

ตำรวจยังไม่เชื่อทั้งหมด

แต่ก็รับฟังลูกชายของผู้ตาย

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตาย
บริเวณคูน้ำริมถนนที่บ้านหินลูกช้างที่ตำบลในเตา
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับซึ่งพบร่างของนายหมุนทองนุ้ยอายุหกสิบปีเป็นอดีตทหารผ่านศึกพิการขาซ้ายขาดนะครับ
ก็สวมขาเทียมแล้วก็เสียชีวิตจมกองเลือดตรงนี้บาดแผลถูกฟันด้วยมีดพระหลายแห่ง
ที่ลำคอนะคุณนะถูกเชื่อด ถูกเชื่อดตัดหลอดลมจนเกือบขาด
กู้ภัยนำร่างส่งชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลห้วยยอดนะครับ ทีนี้ครับ
นายนุ้ยนะฮะอายุสิบห้าปีซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าขณะเกิดเหตุพ่อออกไปเกี่ยวย่าให้วัวและตัวผมเองกำลังเรียนออนไลน์อยู่ภายในบ้าน
จู่พี่ข้างบ้านก็วิ่งมาบอกว่าพ่อถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็เลยรีบวิ่งไปดูที่เกิดเหตุนะครับอยู่ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
วิ่งไปก็เห็นพ่อแน่นิ่งไปแล้วจมกองเลือดแบบนี้นะครับ
ส่วนปมเหตุที่ลูกชายคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุที่ทำให้พ่อถูกฆ่า
ก็คือเรื่องปัญหากับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะครับคนที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
เป็นชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี ย้อนกลับไปเมื่อ หก เดือนก่อน
เพื่อนบ้านชายรายนี้เคยขู่ฆ่าพ่อมาแล้ว
เนื่องจากปัญหาเรื่องของแมวคือแมวเจ็ดตัวและสุนัขสองตัว
ที่พ่อเขาเลี้ยงเอาไว้มันก็มีส่งเสียงดังบ้างแหละ
และบางครั้งที่แมวของพ่อเนี่ยหลุดไปกับกัดกับแมวของเขา ค่ะ
กับแมวของเพื่อนบ้านเขาจนน่าจะทำให้เพื่อนบ้านไม่พอใจ
และเพื่อนบ้านก็เคยปลาสิ่งของใส่หลังคาบ้านของผมอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็ตัวลูกชายบอกจริงบ้านนั้นเขาก็เลี้ยงสัตว์เหมือนกัน
แมวเขาข้ามมาบ้านเราแต่เรารักสัตว์เราเลยไม่ทำอะไรเขา
ไม่อยากให้มีปัญหานะครับลูกชายก็ไปเล่าให้ตำรวจฟังถึงปมสาเหตุตรงนี้
ลูกชายบอกพอจะคิดได้สาเหตุนี้น่าจะเป็นสาเหตุเดียวนะครับ
ขณะที่น้องสาวของผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือนางหนูน้อยจันทมาศอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ชายเนี่ยเป็นอดีตทหารผ่านศึกรับใช้ชาติมาสู้รบจนถูกสะเก็ดระเบิด
ที่ขาซ้ายต้องตัดขากลายเป็นผู้พิการ แล้วก็ยืนยันว่าพี่ชายเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับใคร นอกจากเพื่อนบ้านติดกันเนี่ยแหละครับพนักงานสอบสวนระบุจากพฤติการการก่อเหตุ
เชื่อว่าคนร้ายมีการวางแผนเตรียมมาเป็นอย่างดีดักซุ่มอยู่บริเวณพงหญ้าตรงนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ติดกับแปลง แปลงย่าที่ผู้ตายมาตัดย่าไปเลี้ยงวัว ค่ะ
พอผู้ตายเดินทางมาถึงคนร้ายก็พุ่งเข้าไปใช้มีดพระฟันก่อนที่จะหลบหนีนะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะ ช่วงดึกที่ผ่านมานายหงวนเอียดเกิดอายุห้าสิบสามปี
เข้ามอบตัวแล้วนะคุณนะ มอบตัวที่สพห้วยยอด
พร้อมของกลางก็คืออาวุธที่ใช้มีดพระหนึ่งด้ามหลังจากเขายอมรับว่าเขาก่อเหตุฟันนายหมุน
ทองนุ้ยอายุหกสิบปีจนเสียชีวิต นายหงวนให้การรับสาภาพแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์เอามีดพระจะไปตัดย่าให้วัว
ระหว่างทางเจอผู้ตายขับรถยนต์กระบะแซงขึ้นไป จังหวะเดียวกันนั้นนะฮะ
รู้สึกเหมือนผู้ตายเนี่ยเบิ้ลเครื่องใส่เขา จนควันเนี่ยดำลอยฟุ้งเลย
ทีนี้เมื่อไปถึงแปลงย่าที่ปลูกติดกันเห็นนายหมุนกำลังตัดย่าอยู่
เขาก็เลยเดินถือมีดพระเข้าไป แล้วก็ฟันนายหมุนเลยทันทีคุณ

มีเรื่องอื่นอีกด้วยไหมเนี่ย เขาบอกแบบนี้นะครับ
จริงก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันนั่นแหละฮะ
เป็นเพื่อนบ้านกันปลูกย่าในที่ดินสาธารณะแปลงติดกัน ค่ะ
และถามว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนไหมมีจริงๆคุณ มีอ่า
และสิ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นปัญหามานานเหมือนกันก็คือเรื่องของหมาแมวนี่แหละ
ก็นี่ไง หมาแมวที่เลี้ยงไว้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา ค่ะ
แล้วก็ปัญหาที่ดินจนเกิดความไม่ชอบหน้ากันแล้วก็ดันมาขับรถปาดหน้ากันอีก

เขารู้สึกว่าถูกเบิ้ลเครื่องพ่นควันดำใส่มันก็เลยทำให้แบบฟิลขาด
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้นะคะ ใช่นะครับอันนี้แหละฮะ
ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนะสรุปแล้วก็สามารถที่จะจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เบื้องต้น ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ ค่ะ